มาดูความภาคภูมิใจของตำรวจเมืองตรัง
โอ้โหเขาได้รับการคัดเลือกนะคุณ
เขาบอกว่าต้องมีตำรวจจาก๑๙๐ประเทศทั่วโลก
เข้าไปคัดเลือกว่าใครจะได้เข้าไปทำงานที่สหประชาชาติ
เพื่อจะไปสู่ด่านใต้นะครับดินแดนที่ยังมีการสู้รบ
แล้วก็ความอดหยากเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ท้ายที่สุดตำรวจตรังท่านนี้นี่ได้รับการคัดเลือกไปคุณ

นี่แหละครับคือพันธ์ตำรวจตรีภูริทัศน์ชัยสอน
สารวัตรตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูทรเมืองตรังนะครับ
เป็นหนึ่งในผู้ที่รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งในสิบของตำรวจทั่วโลก

ทั่วโลกเอามาแค่คัดมาแค่สิบคนนะคุณ
เขาจะให้ไปปฏิบัติงานที่ประเทศซูดานใต้ในทวีปแอฟริกา
เพื่อช่วยเหลือชาวซูดานใต้ที่ยังมีการสู้รบและอดหยากมากที่สุด

โดยมีกำหนดไปปฏิบัติหน้าที่เป็นเวลาหนึ่งปี

วันที่ สิบห้า เมษายนตำรวจท่านนี้จะเดินทางไปแล้วนะครับ
โดยระหว่างนี้ตำรวจท่านนี้ยังปฏิบัติหน้าที่
ตำรวจจราจรในการกวดขันวินัยจราจร
กับผู้ใช้รถใช้ถนนให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งคัดอยู่เลย

ช่วงเทศกาลสงกรานด้วยและ สิบห้า ก็เดินทางแล้วนะครับ
เขาบอกว่าโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานเนี่ย
ตำรวจบอกว่าจะปฏิบัติหน้าที่ตำรวจจราจร
วันสุดท้ายคือวันที่สิบสองเมษายน

ไปปฏิบัติหน้าที่กับองค์การสหประชาชาติ

เขาทำยังไงที่เอาคนที่จากหลากหลายเชื้อชาติ

มาทำงานร่วมกันได้ในงานเดียวกัน

เราได้ เพื่อนฝูงเป็นตำรวจ

เขาไม่รู้ว่าจะตายวันตายพรุ่งนะครับ

ถ้าพวกเราไม่ไปช่วยเขาไม่ไปช่วยลาดตระเวน
ไม่ไปช่วยดูแลเขาเนี่ยเขาก็อาจจะตายถือว่าเป็นเพื่อนมนุษย์
นี่แหละครับพันธุ์ตำรวจตรีภูริทัศน์บอกต่อ
แล้วก็ประกาศผลในวันที่ สามสิบ กันยายนปีเดียวกันนี่แหละครับ
โดยมีตำรวจไทยรับสมัครสอบเกือบแปดสิบคนแต่ผ่านไปได้เพียงสิบคน
และเป็นคนแรกในรอบ ยี่สิบ ปีของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
จึงทำให้ตนเองรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ที่ได้มีการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในดินแดนสงคราม
ภูมิใจที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนตำรวจต่างชาติ
รวมถึงได้ใช้ภาษาต่างประเทศตลอดเวลาหนึ่งปีค่ะ
ก็เลยถือว่านี่เป็นรางวัลอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต
บอกเลยว่าจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด
เพื่อเป็นเกียรติประวัติต่อครอบครัวและประเทศชาตินะคะ
ก็เป็นความภาคภูมิใจของพันตำรวจตรีภูริทัศน์นั่นเอง
ก็ถือว่าเป็นภารกิจของระดับสากลนะ
ใช่ค่ะตำรวจไทยไม่แพ้ใครในโลกเหมือนกัน ใช่ครับ